สวัสดีครับหลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่วันที่เก้าเป็นต้นมาเนี่ยนะครับสิ่งที่มาหลังจากฝนตกไปแล้วก็คืออากาศเย็นๆสบายๆที่หลายคนได้สัมผัสกันนะครับแน่นอนพรุ่งนี้ยังเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ต้องระวังเรื่องสถานการณ์ฝนตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเพราะว่าหลังวันอาทิตย์เนี่ยนะครับสิ่งที่เข้ามาทำให้อากาศเย็นสบายๆอย่าง
กำลังครับสิ่งที่เข้ามาแทนที่ไหมก็คือความชื้นจากทะเลนั่นเองนะครับเป็นความชื้นที่มีอุณหภูมิสูงก็จะค่อยค่อยค่อยเข้ามาปกปรุงในเมืองไทยของเราโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่อยู่ใกล้ทะเลจะเริ่มรู้สึกร้อนอบอ้าวมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ยังคงต้องระวังฝนอยู่เพราะว่าความชื้นเหล

เอาเผาความชื้นมาสะสมได้ค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษยังไงช่วงนี้ใช้ชีวิตก็ต้องดูแลเรื่องของสุขภาพรวมไปถึงตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้